เป็นน้ำใจนะเป็นมุมที่แหมยิ้มได้สำหรับสังคมออนไลน์
บางทีเราบอกโอ้โหสังคมออนไลน์น่ากลัวนะอย่าไปไว้ใจใคร
แต่ในมุมของการช่วยเหลือกันมีน้ำใจให้กันนี่ก็เยอะนะครับ
มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งให้ดูภาพนี้ก่อน
เป็นภาพที่น้องเนี่ยโพสต์ภาพของน้องเป็นนักเรียนหญิงชั้นมัธยมนะฮะ
โพสต์ลงในเฟซบุ๊กน้องอยู่ข้างบนนะครับทุกผู้ชมครับ
เสื้อสีเขียวในชุดนักเรียนนะ ข้างล่างคือภาพของคุณพ่อของน้อง
ยืนอยู่มุมเดียวกันนะอยู่ที่บ้านในมุมเดียวกันเลย
แต่น้องโพสต์ภาพนี้แล้วบอกว่าช่วยแต่งภาพให้หนูหน่อย
ช่วยแต่งให้หนูอยู่ข้างข้างพ่อได้ไหมคะ พ่อหนูเสียแล้วค่ะ
นี่ฮะ น้องเนี่ยโพสต์ไปในกลุ่มที่เขาเป็นกลุ่มแต่งภาพ
เท่านั้นแหละครับทุกผู้ชมครับคนที่เห็นภาพนี้เนี่ยโอ้โหช่วยเหลือกันใหญ่เลย ค่ะ
จะด้วยโปรแกรมไหนอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ยช่วยกันตัดต่อภาพให้กับน้องผู้หญิงคนนี้
ให้ได้ยืนคู่กับคุณพ่อ ได้ยืนเคียงข้างคู่กับคุณพ่อ
บางคนก็มีคอมเมนต์ในการแสดงความเสียใจมาด้วยนะครับ บางคนก็ให้กำลังใจด้วย
บางคนก็น่ารักมากถึงขั้นเปลี่ยนโลเคชั่นให้ด้วย ให้มันดูแบบสดใสขึ้นนะ ค่ะ
เปลี่ยนฉากหลัง เป็นทุ่งดอกทานตะวันก็มีอ่าส่วนนี่เป็น อ่า
พระธาตุซ่อนแก้วสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของจังหวัดเพชรบูรณ์ ค่ะ
นี่คือทุ่งทันตะวัน ค่ะ อ่าเห็นไหมฮะอ่ามีที่ไหนอีก
ที่เขาช่วยกันตัดต่อให้กับน้องคนนี้นะครับ หลายที่ฮะ
นี่คริสต์มัส เดี๋ยวใกล้จะมาถึงแล้ว คริสต์มัสอืม
เห็นไหมฮะแล้วคนเข้าไปกดไลค์กันเนี่ย
สี่หมื่นกว่าครั้งนะครับมีคอมเมนต์เข้ามา สองพันเจ็ดร้อย กว่าข้อความ
ค่ะ นี่คนนี้บอกพาพ่อไปเที่ยวนะครับ อ่า อืม
เป็นวิวทิวทัศน์อย่างนี้เลยนะครับอ้าว
ป่านนี้เนี่ยน้องน่าจะได้หลายภาพแล้วล่ะ
ใช่ไหมฮะก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับน้องด้วย
แล้วก็ขอแสดงความชื่นชมทุกคนที่มีน้ำใจให้กับน้องด้วยแล้วกัน
นี่นะคะน้ำใจของชาวเน็ตนะคะยอดเยี่ยมจริง